นะครับซึ่งสาวไทยของเรานั้นก็อดลุ้นไปในช่วงห้าทุ่มที่จะเข้ารอบ
จะเอาชนะแต่ในเมื่อมันเป็นไปไม่ได้เราก็ต้องทำใจแล้วกลับมาสู้กันต่อแต่แน่
มันเกิดข่าวใหญ่เหมือนกันหลังจากที่ไทยแพ้ชิลีเพราะมาดามแป้ง
นวลพันธ์ล่ำซำแล้วก็โค้ชหนึ่งประกาศยุติบทบาทด้วยครับ
ในการทำทีม ผลงานนะครับ เมื่อช่วง ดึกที่ผ่านมาครับ
สำหรับฟุตบอลหญิงลงเล่นนัดสุดท้ายนะครับในกลุ่มเอฟ
ก่อนเกมก็มีการอัดฉีดจากสมาคมกีฬาฟุตบอลให้ห้าล้านนะครับ
ถ้าเกิดชนะชิลีได้แต่สุดท้ายสาวไทยทำไม่สำเร็จครับ
แพ้ให้กับชิลีไปศูนย์ประตูต่อสอง
ครึ่งแรกเนี่ยทำได้ดีครับเสมอศูนย์ศูนย์
แล้วก็ชิลีเนี่ยจริงถ้าเกิดเขาชนะไทย สามศูนย์ เนี่ย
เขามีโอกาสจะเข้ารอบนะครับเป็นโคต้าสุดท้ายของทีมอันดับสามที่ดีที่สุดด้วย
แต่ว่าได้จุดโทษดันยิงไปชนคานครับแล้วช่วงที่เหลืออีกสิบนาทีเนี่ย
ยิงประตูที่สามไทยไม่ได้ครับก็เลยตกรอบพร้อมกับไทยไปนะครับ
หนึ่งฤทัยศาสตร์ทองเวียนหัวหน้าผู้ฝึกศรนะครับ

ที่ทำให้สาวไทยนั้นสร้างประวัติศาสตร์
เล่นบอลโลกถึงสองครั้งด้วยกันก็คือ
ครั้งที่ฝรั่งเศสครั้งนี้แล้วก็ครั้งที่แล้วนะครับ
แคนาดาเมื่อสี่ปีที่ผ่านมา
สุดท้ายประกาศยุติบทบาทการทำหน้าที่พร้อมกันเลยครับ
ซึ่งบรรดาแป้งก็บอกว่าภูมิใจที่ได้เข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้
แล้วก็ถือเป็นเกียรติสูงสุดครับ
ก็ได้มีการพูดคุยกับน้องนักกีฬาทั้งหมดแล้วนะคะ
ว่า แป้งก็ กับอาจารย์หนึ่งก็ตั้งใจจะขอยุติบทบาทนะคะ
โดยเฉพาะตัวแป้งเองนะคะก็ขอยุติบทบาท
การเป็นผู้จัดการทีมชาติตลอด สิบสอง ปีที่ผ่านมา
แล้วก็ได้ขอบคุณน้องนักกีฬาในทีมนะคะ
พร้อมทั้งให้กำลังใจนะคะว่า จริงแล้วในที่สุดก็
มันก็จะต้องมีการเดินต่อกันไปได้นะคะ
แต่ยังไงก็ตามแป้งก็ไม่ได้ทิ้งน้องไปไหนนะคะ
น้องหลายคนก็จะถูกว่าจ้างงานอยู่เหมือนเดิม

จริงมันก็อยู่กันเป็นแบบครอบครัวนะคะ
อยู่กันมานานนะคะก็ต้อง กราบขอบพระคุณนะคะ
แฟนบอลคนไทย ทั้งประเทศนะคะ
ที่ให้กำลังใจนะคะมาตลอด สิบสอง ปีที่ผ่านมา
แล้วก็ต้องขอบคุณทางสมาคมฟุตบอลนะคะ
ซึ่งแป้งได้ เชิญให้เป็นผู้จัดการทีมมา
ก็ตั้งแต่สมัยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด

ว่าครั้งถ้าเราได้ไป
เคยใช้คำว่าถ้าเราได้ไปฟุตบอลโลกเป็นครั้งที่สอง
เราทั้งสองคนก็จะหลังจากจบฟุตบอลโลก
ไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไงนะคะก็
เพียงแต่วันนี้อาจจะไม่ได้ทำตาม เป้าหมายที่เราวางไว้
ก็คือเข้ารอบเพื่อเข้ารอบสิบหกทีม
เพื่อเป็นประวัติศาสตร์ที่มันมันสูงขึ้นไปกว่าเดิมนะคะ
สำหรับการเดินทางกลับมานะครับของบอลหญิงชุดนี้ครับ
จะถึงไทยหกโมงเช้าวันเสาร์ที่ยี่สิบสองมิถุนายนครับ
รายการต่อไปก็คือศึกชิงแชมป์อาเซียน
ไทยจะเป็นเจ้าภาพในเดือนสิงหาคมนี้ครับ
หลังจากนี้ก็ต้องดูท่าทีว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลนั้น
สัญหาใครเข้ามาทำหน้าที่แทน

แล้วก็หัวหน้าผู้สอนคนใหม่สำหรับทีมบอลหญิงไทยครับ